คุณผู้ชมคะลองไปดูการเตรียมความพร้อมหรือว่าการรับมือของเจ้าหน้าที่กันหน่อยนะครับ
เพราะว่าแน่นอนแหละก่อนหน้านี้ที่มีการชุมนุมกันที่แยกราชประสงค์เนี่ย
ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะนะคะ
ถึงการเข้าปรับรามหรือว่าการเข้าควบคุมฝูงชน
สำหรับวันนี้นะคะพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ก็ออกมาบอกถึงแนวทางในการเตรียมพร้อมรับมือแล้วก็ใช้คำว่าดูแลนะคะ
กลุ่มผู้ชุมนุมเลยบอกว่าพบตรเน้นย้ำมาว่า
สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความปลอดภัยของประชาชน
และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรบริเวณโดยรอบนะคะ
เป็นที่แน่ชัดนะคะว่าวันนี้ไม่มีแกงหม้อใหญ่อย่างที่ว่าจริง
เพราะว่ากลุ่มผู้ชุมนุมลงถนนไปแล้วเรียบร้อยที่แยกราชประสงค์นะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็มีหน้าที่ในการดำเนินการตามกฎหมาย
ก็ยังต้องยึดถือการปฏิบัติตามพรบการชุมนุมสาธารณะพศสองพัน
เป็นกฎหมายที่มีผลบังคับใช้ในสถานการณ์ปกตินะคะ
รวมถึงพลตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงก็ออกมาพูดเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า
ทางพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขผบตรเนี่ยเน้นย้ำมาเลยว่า
กองบัญชาการตำรวจนครบานหรือบชนต้องจัดกำลังเจ้าหน้าที่
เพื่อลงดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินแก่พี่น้องประชาชน
รวมไปถึงผู้ชุมนุมด้วยให้อำนวยความสะดวกด้านการจราจรเพราะ
ว่าต้องมีผลกระทบกับประชาชนที่สัญจรผ่านไปมาในบริเวณนี้แน่ล่ะ
ย้ำเลยนะคะว่าแม้จะไม่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินแล้ว
แต่ผู้ชุมนุมก็ยังจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎหมายค่ะ
ก็อยากจะขอให้คำนึงถึงพี่น้องประชาชนร้านค้าแล้วก็ห้างสรรพสินค้า
อาจจะได้รับผลกระทบจากการชุมนุมที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ด้วยนะคะ
ส่วนทางด้านของกองบัญชาการตำรวจนครบาลพลตำรวจตรีจิรสันแก้วแสงเอก
รองผบชนก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการจราจรนะคะ
ก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะให้ประชาชนที่ต้องเดินทางมาบริเวณใกล้ใกล้แยกราชประสงค์เนี่ย
เลี่ยงการใช้รถใช้ถนนผ่านเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจจะยังไม่ปิดการจราจรนะคะ
แต่จะค่อยพิจารณาจากปริมาณของกลุ่มผู้ชุมนุมเป็นสำคัญ
ซึ่งเส้นทางที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมก็นี่เลยค่ะคุณผู้ชม

ถนนพระรามหนึ่งตั้งแต่แยกราชประสงค์ถึงแยกเฉลิมเผ่า
ก็คืออังรีดูนังตัดพระรามที่หนึ่งนะคะ
ถนนราชดำริบริเวณประตูน้ำถึงแยกราชดำริ

แล้วก็ถนนเพลินจิตจากแยกราชประสงค์ถึงแยกชิดลม
จุดนี้น่าจะเป็นจุดใหญ่ที่ได้รับผลกระทบจากการชุมนุมในวันนี้
ถ้าใครต้องการข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเส้นทางจราจร
หรือว่าการจราจรเพิ่มเติมเนี่ยสอบถามได้นะคะ
ที่ศูนย์ควบคุมและสั่งการจราจรบ
ศูนย์สอง หมายเลขโทรศัพท์คือ หนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ด นะคุณผู้ชมจดเอาไว้ได้
ต้องสอบถามเส้นทางสอบถามได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
คือท่านผบตรพยายามที่จะบอกกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับว่า
แม้ว่าไม่มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินร้ายแรง

แต่ยังมีกฎหมายการชุมนุมในที่สาธารณะพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ควบคุมการชุมนุมอยู่ด้วยนะครับ